โมงสิบนาทีแล้วนะคะช่วงนี้มาดูเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นบ้าง
พาไปลงใต้เมื่อสักครู่พาขึ้นเหนือไปแล้วใช่ไหม
ลงใต้ดิฉันขอตั้งชื่อข่าวนี้ว่า
ศึกปืนเดือดพ่อพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง

ไล่ยิงกันกลางถนนคุณที่สงขลา
โอ้โหหลายคนเขาก็ตกใจกัน
เพราะว่าไหนจะไล่ยิงกันเสียงปืนก็ตั้งหลายนัด
ยังมีอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันอีก

เพราะดีนะคะที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดที่บริเวณถนนแยกสาคลมงคล
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเฉียวชนกันมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
ซึ่งสภาพที่เกิดเหตุนะคะก็เจอนายสมพรรักวงอายุ สี่สิบ ปี
เป็นคนขับรถตู้เมื่อสักครู่นี้ที่สภาพด้านหน้าเนี่ย
มีความเสียหายด้านหน้าพังยุบแล้วก็กันชนหลุดด้วย
เป็นการเฉียวชนระหว่างรถตู้คันนี้กับรถจักรยานยนต์ของชายวัย สิบเจ็ด ปี
ซึ่งก็เป็นลูกเลี้ยงของนายสมพรนี่แหละค่ะ

รวมถึงนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีรถอีกคันนึงเป็นรถบรรทุกหกล้อ
ขนน้ำอัดลมถูกชนท้ายทำให้ขวดน้ำอัดลมเนี่ย
หล่นกระจายเต็มพื้นถนนด้วย
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนายสมพรแล้วก็ตรวจยึดปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
ปลอกกระสุนปืนจำนวนนึงไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เล่าเรื่องก่อนว่าเป็นมายังไงมันปืนเดือดกันกลางถนนแบบนี้ได้ยังไงนะคะยังไงคะ?
คือนายสมพรเนี่ยเขามีอาชีพเป็นคนขับรถตู้โดยสารสาธารณะเส้นทางหาดใหญ่สนามบิน
นายสมพรก็เล่าให้ฟังก่อนบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ลูกเลี้ยงเนี่ยเอาปืนจุดสามแปดศูนย์ไทยประดิษฐ์ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อข่มขู่เพื่อนบ้าน
สาเหตุที่ข่มขู่ก็คือไม่พอใจเพื่อนบ้านชอบมองหน้า
แค่นั้น แค่นั้นก็เลยเอาปืนจุดสามแปดศูนย์ไทยประดิษฐ์ยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่
เสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป

เพื่อนบ้านเขาก็โทรหาพ่อบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
แล้วก็ยังเห็นว่าลูกเลี้ยงเนี่ยยังขี่รถวนเวียนอยู่หน้าบ้าน
ก็กลัวว่าจะมายิงปืนอีกหรือเปล่า
กลับมาที่บ้านปรากฏว่าระหว่างทางค่ะก็สวนกับลูกเลี้ยงนี่แหละ

ปรากฏว่าไม่หยุด ขับรถตู้ไม่หยุด ลูกเลี้ยงก็ขี่หนีคุณพ่อก็ขี่ตาม
สุดท้ายโมโหเอาปืนที่พกอยู่เนี่ยไล่ยิงลูกเลี้ยงไปสี่นัด
ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่กระสุนพลาดเป้า
แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นแค่อุบัติเหตุ
รถยนต์เฉียวชนกันจนทำให้ลูกเลี้ยงนี่แหละบาดเจ็บ

ฟังเรื่องราวแล้วตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายสมพรเบื้องต้น
เป็นข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะ

และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะค่ะ

ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และมีปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกันนะคะ

ผิดทั้งพ่อเลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงเลย